ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

ที่บอกว่าพ่อแม่อาจให้เจ้าน้อยไป
แต่ทั้งหมดที่เจ้าได้ คือทั้งหมดที่พ่อ
แม่มีและนี่คือเรื่องราวของครอบครัวที่มาร่วมรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับ
ชีวิตผมทุกวันนี้ถึงจะลำบากลำบลจะยากจนสักแค่ไหน
ผมจะอดทนดิ้นรนต่อสู้
เพื่อหาเงินมาส่งเสียให้ลูกผมทั้งสี่คนได้เรียนสูง
เขาจะได้ไปทำงานตามฝันของเขาทุกคน

ตั้งแต่ตีสามลุกมากรีดยางก่อน
เวลาไปทำงานผมก็ไปกับสองคนผัวเมียนะ
กรีดยางเสร็จประมาณหกโมงเช้า
ก็จะเตรียมตัวให้เด็กไปโรงเรียน
โมงเช้าก็เตรียมตัวที่จะไปรับจ้างทำไร่สับปะรด

เลิกห้าโมงเย็น
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องพาลูกไปด้วยเพราะไม่มีใครดูแลเขา บ้านเราอยู่ในป่าในเขาเลยไม่กล้าปล่อยให้อยู่กันลำพัง ลูกๆได้ไปช่วย
เล็กน้อยก็ช่วยแหละเขาก็ช่วยแบกนอเรียงนอให้มั่ง

หนูพี่แล้วก็น้องๆไปที่ไร่สับปะรดค่ะ
ก็ช่วยกันแบกหน่อสับปะรดค่ะ
หนูก็อยากช่วยพ่อทำค่ะ
ส่วนตีเล็กกับการ์ตูนก็ช่วยแบกหน่อเหมือนกันค่ะ
ก็ช่วยผูกช่วยมัดช่วยฟันบ้างค่ะ
ช่วงมีฝนก็ไม่ค่อยมีงานไม่มีเป็นเดือนเพราะฝนมันตก
ช่วงนั้นเราลำบากสุดเลยเครียดที่สุด
ผมก็แก้ปัญหาคือผมมีแผลอยู่ปากหนึ่ง

ได้ปูก็เอาปู ได้ปลาก็เอาปลา
ลูกเมียก็อยู่บ้านกลัวเขาจะไม่สบายเอา
เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีงานก็ไม่ค่อยจะมี
ช่วงนั้นถึงจะหาเงินไม่ได้ไม่มีงานรับจ้างนะ
แต่ยังพอมีกับข้าวให้ลูกกิน
งานไม่มีเงินก็ไม่มีให้ลูกไปโรงเรียนต้องให้ลูกหยุด
ช่วงหน้าฝนพ่อแม่หนูก็ไม่มีงาน

เสียใจที่ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ
หนูก็เข้าใจว่าพ่อกับแม่ห่างกันยากค่ะ
บางทีน้องลินทำรายงานเขาไม่มีตังค์

พอหนูมาบอกแม่ว่าขอตังค์ไปทำรายงาน
แม่ก็ไม่มีให้มันก็เลยมีปากเสียงกัน
ตอนนี้แม่ไม่มีงานจะเอาเงินที่ไหนให้แก

ทำรายงานนะลูกก็ไม่จบอะสิ
ตังค์ซื้อข้าวสารเรายังไม่มีเลยลูกจะเอาที่ไหน
ตอนนั้นก็รู้สึกน้อยใจว่าทำไมแม่ไม่มีให้ค่ะ

หลังจากวันนั้นหนูก็ไม่ได้คุยกับแม่เป็นอาทิตย์เลยค่ะ
มองสีหน้าลูกรู้ว่าลูกน้อยใจ

เราก็คิดย้อนตัวเองว่า
ลูกขอแค่นี้ยังให้ลูกไม่ได้

ก็เหลือไปเห็นมะพร้าวที่เราปลูกไว้ตามร่องห้วย
กันน้ำเอาไว้ ก็เก็บ
สี่ห้าต้นก็ได้ได้ไปสองร้อยกว่าบาท

นั่นแหละได้ไปสองร้อยกว่าบาทนั่นแหละดิ้นได้ให้ลูก

ตอนหลังพอหนูมารู้ว่าพ่อต้องสอยมะพร้าวมาขายเพื่อส่งหนูเรียน
เสียใจค่ะที่ทำนิสัยแย่ให้พ่อกับแม่
เขาก็ภูมิใจว่าพ่อยังดิ้นให้เขาไปโรงเรียนได้

ภาระที่ว่าส่งเสียลูกไปเรียน

จะภาระหนี้สินทกศเขาอีก

มาปีสองขาดทุนหมดเลย

ภาระหนักยิ่งกว่าเก่าไปอีก
พยายามปูทางให้เขามีการศึกษา
หนูอยากเรียนจบสูงค่ะจะได้เป็นพยาบาล
จะได้รักษาพ่อแม่ยามป่วยค่ะ สวัสดีครับคุณพยาบาล น้องตีเล็กอยากเป็นตำรวจ
โตขึ้นผมอยากเป็นตำรวจครับ

มีเงินเดือนเอามาให้พ่อแม่ครับ

ผมอยากเป็นทหารอากาศครับ

ผมอยากขับเครื่องบินครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป

ขอต้อนรับครอบครัวพ่อตุ๋ยจากประจวบคิริขันครับ

ทำงานทั้งหมดกี่อาชีพเนี่ยฮะ

ตัดปลามั่งตัดไม้ยางมั่งครับ

ลงทุนกู้เข้ามาลงทุนปลูกขิงน้ำ

นี่นี่คือของทกศอย่างเดียวเลยเหรอครับ?

ตอนนี้รวมทั้งสิ้นหนี้เราเท่าไหร่ครับ

ดอกเขาอย่างเดียวจ้ะ รายได้

ร้อยบาท แต่ก็ไม่ได้ทุกวันจ้ะ อย่างมากสุดก็คือเดือนต่อเดือนคือสองวัน
แล้วงานแต่ละงานที่พ่อทำมันเป็นรายวันถูกไหมฮะ

สภาพภูมิอากาศมีผลต่ออาชีพที่เราทำไหมครับ
มีครับฝนตกบ่อยตกหนักตกนานด้วย
แล้ววันไหนถ้าเกิดว่าฝนมันตกหนักแล้วเราออกไปทำงานไม่ได้
พ่อเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวปลาอาหารกินกัน

และช่วงที่มีหน้าฝนอย่างนี้แล้วรายได้มาจากไหนอะพ่อ
ถอนหญ้ามั่งถากหญ้าก็มั่งถางป่าสับปะรดเนี่ยเฉาะร่องสับปะรด
ผมคุยกับผู้ชายคนนี้แล้วแบบน้ำตามันลื้นขึ้นมาเลยจ้องที่ตาเขาอะ
รู้เลยว่าเขาอดนอนมากแล้วเขาสู้สู้แบบสู้งานจริง
เหนื่อยมากไหมครับ เหนื่อยก็ไม่ท้อครับเพื่อลูก
ผมเห็นมีอยู่วันหนึ่งที่พ่อบอกว่าพ่อจำเป็นที่ต้องหาเงิน
พอไม่มีเงินแล้วเดินไปที่ต้นมะพร้าวก็ต้องไปปีนต้นมะพร้าวอย่างนี้
แต่เห็นมะพร้าวที่เราปลูกเอาไว้ในร่องน้ำร่องห้วย
ก็ดีใจได้ค่าแรงให้ลูกได้ค่าขนมลูกแล้ว
ปีนมะพร้าวเอาไปขาย
เรื่องปากท้องยังพอแก้ไขกันได้เนอะแม่เนาะ
แต่เรื่องการศึกษาของลูกเห็นบอกว่า
ก็ทำให้เราน้ำตาเข้าน้ำตาออกหลายครั้งเหมือนกันเหรอครับ
เพราะว่าน้องลินนี่ต้องบอกว่าน้องลินไม่ได้อยู่ที่บ้านนะลูก
ไปเรียนในเมืองก็กลับมาแล้วพอดีมันช่วงทำรายงาน
ลูกมาขอสตังค์ อารมณ์รุนแรงกันทั้งแม่ทั้งลูกในวันนั้น
เขาจะทำรายงานเขาขอสักสามร้อยได้ไหม
แม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีแม่ไม่มีจริงลูก
เงินจะซื้อข้าวสารให้น้องก็ยังไม่มีจะหุงก็ยังไม่มี
รู้ไหมว่าพ่อแม่ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อข้าว
ไม่รู้ค่ะ เขาไม่เคยรู้เลยว่าพ่อแม่ไม่มี
เพราะเขาต้องการใช้ก็จะมีส่งให้เขาทุกที

แม่ ตอนที่เขาเสียงดังใส่เราแม่รู้สึกยังไงบ้างอะครับ
แม่รู้สึกเสียใจนะ แต่ก็แม่แม่ก็ว่าแม่ก็ผิดที่ไม่มีตังค์ให้เขา
พ่ออยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมครับวันนั้น
แล้วพอหลังจากที่สองแม่ลูกเขามีปากเสียงกันแล้ว
พ่อเป็นคนไกล่เกลี่ยไหม บอกกับลูก

ลูกนี่ทำไมเขาไม่รักลูกเขาไม่ได้เรียนถึงขนาดนี้นะ

ไม่เคยเขารู้ กลัวเขากระทบกระเทือนในด้านการเรียนเขา

พ่อเขาก็จะโทรให้หนูคุยกับแม่ตลอดแล้วก็
ตั้งแต่นั้นหนูก็ ไม่กล้าขอตังค์พ่อแม่อีก
พยายามหาตังค์มาเองค่ะ
อยู่ในใจหนู เพราะว่าหนูไม่เคยตั้งแต่เรื่องเกิดมาหนูไม่เคยขอโทษพ่อกับแม่เลย

หนูก็อยากจะขอโอกาสนี้ขอโทษ

สิลูก ลูกผมก็รักนะลูก

ก็รักลูกลูก รักมาก

ลีนลูกจบหรือยัง
ตอนนี้จบแล้วค่ะรอรับวุฒิ
แล้วคิดว่ามองงานไว้ยังเนี่ยลูก

แล้วเห็นบอกว่าจากเหตุการณ์นั้นน่ะ

แล้วเขาต้องทำรายงานเท่าไหร่ลูกวันนั้น

แล้วให้ลูกไปหมดอย่างนั้นแล้ววันต่อมาเอาที่ไหนใช้กัน
มะละกอที่ขึ้นเองตามบนเขาก็จะขึ้นไปเก็บ
เขาจะซื้อช่วงนั้นละกอก็ดีพอได้ค่าข้าวสาร
แล้วก็บอกว่าถ้าเผื่อว่ามันไม่มีกับข้าวจริงก็ทอดแหหาปลา

เก็บผักบุ้งเก็บอะไรมาผัดให้ลูกกิน
ยังถือว่าโชคดีเนอะพวกเราเนอะอยู่ในไทยก็ยังมีในน้ำมีปลาในนามีข้าวอยู่

เห็นบอกว่าเวลาพ่อไปทำงานพ่อจะพาไปด้วยเหรอลูกเหรอ

เดี๋ยวก่อนการ์ตูนแบกเหรอ แบกไหวเหรอ
เห็นบอกเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งแบกไม่ไหวหนูใช้วิธีไหนแทน วิธีแรกกับยก เขาเขาบ่น
วันนั้น เขาอยากจะช่วยพอพี่เขาเห็นพี่เขายกได้เขาก็เอา แบกไม่ไหวกู
เด็กสามคนแล้วโถร้องไห้กันด้วยลูก
สารพ่อแม่น้ำ แล้วเห็นบอกว่าชอบเรียนหนังสือด้วย สงสารค่ะ
เคยบ่นด้วยเหรอลูกว่ากลัวเรียนไม่ไม่จบเหรอลูกเหรอ เคย
เพราะอะไรลูก บางวันก็มีเงินไปโรงเรียน ค่ะ
บางวันก็ไม่มี ไม่มีบ่อยไหม ใช่ค่ะ บ่อยอยู่ค่ะ
น้ำตั้งใจเรียนนะลูกบางทีมันอาจจะกระท่อนกระแท่นบ้าง
น้ำแล้วโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร ทำไมถึงอยากเป็นพยาบาล พยาบาลค่ะ
จะได้รักษาพ่อแม่ตอนป่วยค่ะ ตีเล็กโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ตำรวจครับ ทำไมถึงอยากเป็นตำรวจล่ะลูก
อยากปกป้องประเทศชาติและครอบครัว อยากปกป้องประเทศชาติและดูแลครอบครัวนะฮะ
อ่าการ์ตูนแล้วครับลูกอยากเป็นอะไรโตขึ้น ทหารอากาศครับ
ทำไมถึงไปอยากเป็นทหารอากาศครับ เพื่อปกป้องคนอื่นปกป้องพ่อแม่ด้วยครับ
แล้วขับเครื่องบินเป็นเหรอครับ เป็นครับ
การ์ตูนเก่งมากเลยขับเครื่องบินเป็นแล้วด้วย แสดงว่าเป็นความฝันของเขาเนาะ
เอาล่ะพ่อถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตพ่อคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับเป็นอันดับแรก
ทุนการศึกษาลูกแล้วก็ ให้ไปปลดหนี้บางส่วน ให้เบาบางลงมั่งครับ
ขอให้โชคดีกับการตอบโจทย์ในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับโบราณกล่าวว่า
มีลูกหนึ่งคนจนไปเจ็ดปี หลายครอบครัวที่มาบนเวทีแห่งนี้
ต้องอยู่กับปัญหานี้เราไม่ว่ากันครับเพราะไม่มีใครอยากให้ความจนเป็นเพื่อนอยู่แล้ว
แต่เหตุปัจจัยหลายอย่างของแต่ละครอบครัวก็ต่างกันทำให้พวกเขาออกจากปัญหานั้นไม่ได้
แต่ทุกปัญหามีทางออกครับและเราก็อาจจะเป็นประตูเล็กเล็กบานหนึ่ง
ที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้นะครับช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพ่อตุ๋ย
พิธีโจทย์ให้ถูกสี่ข้อเพื่อลุ้นรับเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะคว้าไปได้หรือไม่กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับปอกเปลือกข้าวโพดแล้วบรรจุใส่ถุง
ถุงละสามฝักจำนวนสิบถุงแล้วนำไปแขวนภายในเวลาสามนาที
อีกสองถุง ยกแขนหมดแล้ว